ไปกราบไหว้กันหน่อยไปกราบไหว้หลวงปู่กวนนะฮะ
หลายคนมาที่นี่แล้วก็มากราบสรีระสังขารของหลวงปู่ท่านด้วยครับ
คุณผู้ชมไปที่บริเวณสาราวัดตะเคียนทองตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

ชาวบ้านที่เขามีความเลื่อมใสสัทธาเดินทางมาลอดสรีระสังขารของหลวงปู่กวน
โอ้โหท่านเนี่ยชื่อดังนะเพราะท่านเนี่ยเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐาน
เป็นอดีตเจ้าวาดวัดแห่งนี้ที่เสียชีวิตไปเมื่อสิบแปดปีก่อนฮะ
เขาบอกว่าสริยะของท่านเนี่ยคล้ายกับคนที่นอนหลับไปนะ
แล้วก็ถูกบรรจุอยู่ในโลงแก้วตั้งอยู่บนแท่นที่มีความสูงประมาณสักสองเมตร
ดูสาธุชนเขาเดินลอดเดินลอดมาแบบนี้เขาต้องมีการตั้งจิตอธิษฐานพนมมือก่อน
อยากจะขอพรในเรื่องอะไรก็ขอในจิตขอในใจแล้วเดินลอดไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกให้เดินรอดครั้งละสามรอบนะแล้วค่อยมากราบร่างของหลวงปู่ตรงแท่นด้านหน้าโลงแก้วฮะ
มีความเชื่ออย่างแรกเรื่องของอาการป่วยฮะถ้ามาทำตามพิธีนี้แล้วเนี่ยอาการป่วยจะหายไป
ราวกับปฏิหารอันนั้นความเชื่อความเชื่อว่ากันไปนะแล้วนอกจากนี้มีเสียงล่ำเสียงลือ
เขาว่ากันว่าคนเนี่ยนะฮะมีคนเนี่ยเคยมาขอพรนะถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีมาแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่ได้ไปตามหา เขาว่ามาอีกทีเราก็เลยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ ไม่รู้ว่า อ๋อ เขาว่ามา
ใครที่สนใจอยากจะเดินทางไปกราบไหว้หลวงปู่ท่านนะฮะก็ลองไปกันได้อยู่ที่จังหวัดระยอง ขอบคุณครับ